ต่อกันที่นางเอกหน้าหวานแต้วนัทพรกันหน่อยดีกว่านะคะ
หลังจากที่ครอบครัวได้สูญเสียคุณพ่อไปเป็นเวลาห้าสิบวันแล้ว
เองบอกว่าระยะเวลาผ่านไปพอจะเริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะที่ผ่านมาก็พาคุณแม่และพี่สาว
เดินทางตระเวนทำบุญให้กับคุณพ่อนะคะ
ส่วนเสียงที่ชื่นชมไปยังหนุ่มต้นอดีตแฟนเก่า

แต้วบอกว่าต้นเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวผูกพันกับคุณพ่อค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเองเนี่ยก็เห็นต้นคบแต้วกันมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
กว่าปีมาแล้วถือว่าเป็นคนที่หวังดีต่อกันค่ะ
คือเราก็มองเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วค่ะอย่างแบบพี่เต๋าเองอะไรอย่างเงี้ยก็เวลามีงานอะไรก็จะแบบว่าเออชวนพี่ต้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาเพราะว่าเขาเองก็ผูกพันกับคุณพ่อมากคือเหมือนเขาก็เห็นคุณ
เห็นเขามาตั้งแต่แบบเด็กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นคนที่หวังดีกับเราคนนึงแล้วเราก็หวังดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นั่นเรื่องแฟนเก่าผ่านไปสำหรับว่าที่แฟนใหม่อย่างไฮโซไน
หลายคนมองว่าเปิดตัวกันไปแล้วแหละ
เพราะว่ามีภาพร่วมทานข้าวกับครอบครัวของแต้วด้วยค่ะ
รวมไปถึงทั้งคู่แท็กชื่อหากันอย่างเปิดเผยนะคะ
ส่วนใครที่คิดว่าเป็นดาราต้องคบกับไฮโซ
แต้วจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เรียกว่าเหมือนเราก็เป็นเพื่อนที่เรา พยายามรู้จักกันให้มากขึ้น

เป็นคนที่เรารู้สึกหวังดีด้วย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อว่าเขาหวังดีกับเรา
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะพาไปรู้จักคนที่เรารู้จักอะไรอย่างนี้

เรื่องคำว่าไฮโซอะไรอย่างนี้แต้วก็ไม่รู้
เพราะแต้วก็ไม่รู้ว่าแต้วใช่หรือแต้วไม่ใช่
หรือว่ายังไงหรือว่าคนที่เขาถูกเรียกเขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้
แต่แต้วคิดว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ค่อยแฟร์เหมือนกัน
ที่เขาเหมือนจะต้องถูกจำกัดความแค่คำนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการจะพูดอะไรอย่างนี้
แล้วก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราในทุกเรื่องอะไร
กว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ใช้เวลา
เป็นกำลังใจกับแต้วกับทุกการตัดสินใจของเธอด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแหมคู่นี้เพิ่งจะเริ่มคบกันเองนะคะ